เมื่อวานนี้เป็นยังไงคะมีรอยยิ้มกันบ้างหรือเปล่า
เขาบอกว่าวันที่สลากออกเนี่ยก็มีทั้งคนดีใจและคนเสียใจ

คุณผู้ชมประเภทไหน บอกต่อกันมาหน่อยฮะ
ใช่ค่ะถ้าใครที่ยังไม่ได้ตรวจนะ

ว่าเมื่อวานนี้นะคะรางวัลออกอะไรกันบ้าง

เลขท้ายสองตัวโอ้โหมันใกล้กันมากเลยอะ ดูสิ

ยื่นใบนี้ให้แหละลงท้ายสามสอง

สามสอง ไทยรัฐแต่ว่าเคยออกแล้วไม่ซื้อดีกว่า

ส่วนเลขท้ายสามตัวศูนย์แปดห้าและหนึ่ง
คือเมื่อวานผมไปออกรางวัลที่กองสลากตั้งแต่เลขหน้าสามตัว

แล้วพอรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวออกนะ

มันแค่สลับกันแค่นั้นเอง
ทีนี้นะคะจากผลรางวัลเมื่อวานนี้ที่ประกาศออกไป
ช่วงนี้ก็เลยพาคุณผู้ชมไปดูใบ
ปั้นไอ้ไข่แล้วได้เลขเด็ดมาถูกไปสิบสองล้าน
โชคดี นี่ดูยิ้มเขาสิดูยิ้มเขา เนี่ยค่ะ ชื่อคุณภราดรเสนเรือง
หรือว่าผู้ช่วยกิ๊กนะคะอายุสามสิบแปดปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของหมู่ที่เจ็ดตำบลท้องเนียนอำเภอขนอม
ถูกรางวัลไปสิบสองล้านบาทแล้วก็เล่าว่าเลขนี้ได้มาจากวันที่สี่
พฤศจิกายนไปทอดกระถิ่นที่วัดเจดีหรือวัดไอ้ไข่นี่แหละในอำเภอศรีชน
ก็คือแปดสามสองสองแต่มันไม่มี
เหลือไปเห็นด้านข้างนิดนึงมีสองสองสาม
ก็สลับกันสักนิดนึง นิดนึงนิดนึง
ก็เลยได้มาสองใบเนี่ยค่ะเพิ่มไป เขาก็สลับเลข
นิดนึง จากนั้นก็ไปเอาเอาลอตเตอรี่ที่ตัวเองซื้อเนี่ย
ไปไหว้รูปปั้นไอ้ไข่แล้วก็บนบานไข่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อดีตพระเกจิชื่อดังของวัดท่าจันทร์
โอ้โห ถูกจริงค่ะ ถูกจริง
แล้วพอรู้ว่าถูกรางวัลใหญ่ดีใจมาก
เงินบางส่วนแบ่งแบบนี้เอาไปใช้หนี้ด้วย

ซึ่งมีรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ยนะคะส่วนที่เหลือ
จะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวแต่อย่าลืม
จากทำบุญแล้วอย่าลืมแก้บนด้วยนะ
คนจะโชคดีซื้อก่อนแล้วก็เอาไปขอโชคอะเนาะ
ครับไปดูอีกที่หนึ่ง

หยิบสลากินแบ่งขึ้นมาตรวจ
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสอง ล้านบาท โอ้โห

ตั้งแต่ระดับในพันยันในร้อยในโรงพัก

ดาบตำรวจสุนทรวิทย์ชัยวงวัดอายุห้าสิบปี
ผู้บังคับหมู่ป้องกันปราบปรามสพนพอกนะฮะที่จังหวัดร้อยเอ็ด
นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนสองใบ

พี่ลงกับใครพี่ก็ลงกับตัวเองก็ได้
พี่เป็นตำรวจพี่ลงบันทึกประจำวันของตัวเองไว้เลย
เล่าให้ฟังบอกว่าคืนก่อนหน้านี้ฝันว่า
ได้เลขท้ายมาสามตัวนะครับ

พอรุ่งเช้าจึงตามหาซื้อในตลาดหนองพอก

แต่มีเพียงเลขหน้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด เท่านั้น
เอาศูนย์หนึ่งเจ็ดหน้าก็ได้

ตามหาสามตัวท้ายอ้าวศูนย์หนึ่งเจ็ดหน้าก็เอ้า

แต่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด ก็ถูก สาม ตัวหน้า

กลายเป็นถูกทั้งหกตัวเลยนะครับคุณ
ซึ่งดาบตำรวจท่านนี้ก็จะนำเงิน

ขอดนบาดาลให้ผมรวยงวดหน้า
ยินดีด้วยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
ไปดูอีกที่หนึ่งที่สกลนคร
ท่านนี้เนี่ยเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ค่ะ
หวยซะเองถูกรางวัลซะเองขออภัยนะคะ

นางสาวจันเพ็ญผลสุรินอายุห้าสิบเอ็ดปี

เพราะว่าถูกรางวัลที่หนึ่งรวมสองใบสิบสองล้านบาท
ก็นี่แหละนำไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภอากาศอำนวยนะคะ
คุณจันเพลเนี่ยเขาเล่าว่าเขาขายลอตเตอรี่มาเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะ
งวดนี้เขารับมาแปดร้อยใบขายไม่หมด
ประมาณร้อยใบก็เลยเก็บเอาไว้เองอะค่ะ
หลังจากประกาศผลรางวัลนำมาตรวจดูปรากฏว่าสองใบเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง

คนรวยยังไม่หมดนะคุณนะยังมีอีก
มาดูบ้านเกิดดิฉันบ้างนะคะอุบลราชธานี

คดีจังเลยโอ้โหคนอุบลเนี่ยนะคะ
รายเลยนะ เฉพาะอุบลที่เดียวเนี่ยนะเอารายแรกคนนี้ก่อนค่ะ
เป็นนุ่มขับรถแท็กซี่คุณคุณาวุฒิวงธรรมาอายุ สามสิบเอ็ด ปีถูกไป หก ล้านบาท
เขาบอกว่าเลขเนี่ยเอามาจากรถแท็กซี่ของตัวเองนั่นแหละสองสองสาม

ไม่คิดไม่ฝันว่าจะดวงดีถูกรางวัลใหญ่แบบนี้นะ

ใช่ค่ะอีกหนึ่งคนพื้นที่อุบลเหมือนกันนะคะ
นายนรงชัยวงใหญ่อายุสี่สิบแปดปีคนนี้สองใบ
รับไปมากกว่า สิบสอง ล้านบาท
ไม่ต้องสงสัยนะฉากหลังมันฉากเดียวกัน

ซึ่งคุณนรงชัยเนี่ยเล่าว่า

เงินก้อนสุดท้ายเอาไปเสี่ยงดวงซื้อลอตเตอรี่

เงินรางวัลนี้จะเอาไปใช้หนี้ก่อนเลย

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออาชีพของตัวเอง
จะเอาไปลงทุนทำธุรกิจเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากนี้ไปค่ะ

เลี้ยวไปนิดนึงที่ชนบุรีที่บางละมุง
นายนิรันดิมโนรำนี่เศรษฐีใหม่เหมือนกัน
คนนี้ สิบสอง ล้านบาท
อาชีพของเขาเป็นเจ้าของกิจการเครื่องเสียงให้เช่า
คุณนิรันดิ์บอกว่าปกติก็จะซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำทุกงวด
เคยถูกรางวัลบ่อยแต่ไม่เคยถูกรางวัลใหญ่เลย
ครั้งนี้สมดั่งใจนึกรางวัลที่หนึ่งมาให้เห็น
เลขที่จะซื้อคืองวดนี้นะ
เขาซื้อพศเกิดของตัวเองเขาเกิด สองพันห้าร้อย
เขาก็เลยเลือกสองสามมา

ก็คือ สาม ธันวาคมนี้โชคดีรับวันเกิดไปเลยนะคะ
จากนี้บอกว่าเครื่องเสียงที่ทำกิจการอยู่
จะเอาเครื่องเสียงชุดนี้ใจดีมาก
มอบให้กับวัดที่ขาดแคลนเครื่องเสียง
ส่วนเงินรางวัลสิบสองล้านที่ได้เอาไปใช้หนี้ก่อน
แล้วก็ขยายกิจการต่อไปแล้วก็ไปซื้อที่ดิน
เพื่อปลูกบ้านหลังใหม่แล้วจะพาแม่
คุณแม่ตอนนี้แยกกันอยู่นะบ้านจะสร้างหลังใหญ่
แล้วก็จะให้คุณแม่มาอยู่ด้วยกันค่ะ
ครับอ้าวยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ
ส่วนใครไม่ถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เอาใหม่แล้วกันนะฮะ

ดังนั้นเชิญชวนชาวพยาวและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงไปรับชมเป็นสักขีพยานได้เห็นทุกขั้นตอนในการออกรางวัลด้วย